ช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีไฟไหม้
ซึ่งเป็นไฟไหม้แถวชุมชนคลองขวาง

แล้วดูสิคะคือเป็นไฟลุกแดงฉานขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ
บ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหาย
ไปสามสิบกว่าหลังคาเรือน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุนี่คือบริเวณชุมชนคลองขวาง
อยู่แถวถนนพระรามสามที่ช่องนนทรี
เนื้อที่ตรงนี้ประมาณห้าไร่กว่าค่ะคุณผู้ชม
บ้านเรือนชาวบ้านเขาปลูกแบบติดติดกันนะ แรงค่ะเพราะว่าบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยปลูกติดกัน โอ้รุนแรงนะเนี่ย
ประมาณร้อยหกสิบกว่าหลังคาเรือนแล้วไฟมันโหมลุกไหม้
แบบหนักมากอะค่ะซึ่งในชุมชนนี้ส่วนใหญ่ดูสิคะสังเกตเห็นว่าจะเป็นบ้านไม้สองชั้น
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนเนี่ยนะคือไฟไหม้ก็คว้าสิ่งที่คว้าได้
แล้วก็รีบหนีตายเอาตัวรอดมาก่อน
ส่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เป็นไปด้วยความยากลำบากเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางตรงนั้นมันแคบรถน้ำเข้าถึงไม่ได้

เป็นเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กลำเลียงไปยี่สิบกว่าเครื่อง
เข้าไปวางตามจุดต่างเพื่อสูบน้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่หลังชุมชน

ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงกว่านะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้
เบื้องต้นไม่มีรายงานตัวเลข

แล้วก็อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไร

จะเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเอามาให้ดูเรื่องของฟืนไฟ

ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าอากาศแห้งด้วย

ให้เกิดฟืนไฟไฟป่าอะไรต่าง
แต่ว่าเรื่องของอากาศตรวจสอบเพิ่มเติม